วันนี้นอกจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มรัศดรหกสาม
ทั้งด้านในด้านนอกผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นนะครับ
วันนี้รัฐสภามีการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันสองวัน

เพื่ออภิปรายกันแบบไม่ลงมติ

สืบเนื่องมาจากเรื่องของการชุมนุม
รัฐบาลก็ส่งหนังสือขอเปิดเอาไว้นะครับ

เรื่องของการชุมนุมที่เสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า

การชุมนุมที่ไปขัดขวางไปหยุดขบวนเสด็จ

เดี๋ยวช่วงนี้ไปดูที่คุณสิริวัณรักษัตริย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก่อนนะครับอยู่ที่รัฐสภานะครับ

ค่ะตลอด สิบ ชั่วโมงที่สมาชิกรัฐสภา
เพื่อหาทางออกแก้ไขสถานการณ์ความขัดแย้ง

ซึ่งวันนี้ฝ่ายค้านก็ยอมรับนะคะว่าบรรยากาศของการอภิปรายตลอดทั้งวัน
อาจจะกร่อยไม่เป็นที่ฮือฮาไม่เป็นที่คาดหวังอย่างที่ประชาชนคาดหมาย
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ฝ่ายค้านก็ยืนยันนะคะว่าจะมีการทำไฮไลท์
แล้วก็ให้ประชาชนได้เห็นถึงข้อผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีอย่างแน่นอนค่ะ
นายสุทินคลังแสงสสพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปฝ่ายค้านค่ะ
ก็ยอมรับว่าบรรยากาศของการประชุมรัฐสภาวันนี้
ก็ปล่อยไม่เป็นไปตามอย่างที่หลายคนคาดหมายค่ะ
เพราะยัตติที่อภิปรายสามหัวข้อเขียนไว้แคบ
หลายคนจึงระมัดระวังในการใช้คำพูด
ทำให้หลายคนพูดน้อยบางคนเตรียมตัวมาดี
แต่พอเห็นกรอบของประธานรัฐสภาที่ขีดข้อจำกัดในการประชุมวันนี้นะคะ
เห็นแล้วจึงเกิดการเปลี่ยนใจไม่อภิปรายในประเด็นนั้นค่ะ

สุธินก็ย้ำว่าฝ่ายค้านจะมีอย่างแน่นอน
แม้วันนี้จะมีข้อผิดสังเกตหลายอย่าง
โดยเฉพาะทางฝั่งสวที่พูดน้อยกว่าปกติค่ะ
หรือเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างต้องเก็บข้อมูลและเก็บรายละเอียด
แต่วันพรุ่งนี้ฝ่ายค้านจะชี้ให้เห็นถึง
ความจำเป็นหากนายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่ง
เพราะวันนี้รัฐบาลเข้าใจผิดในหลายประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องของการลาออกของนายกรัฐมนตรี
ที่พยายามเบี่ยงเบนเนื้อหาจนเกิดความเข้าใจผิดค่ะ
อีกทีไฮไลท์พวกนี้ ก็คงจะอธิบาย
ให้ฟังว่าการลาออกและไม่ลาออก มันจะ
เยอะ วันนี้รัฐบาลเข้าใจผิด

ไม่เข้าใจ สวคนหนึ่งบอกพูดอะไรว่า นายกถ้าผิดจาก
สามสี่มาตรานี้ลาออกไม่ได้ พูดเหมือนกับว่ากฎหมาย
ห้ามลาออก เพราะถ้าหากว่ารัฐบาลไม่อธิบายความเป็น ค่ะอย่างที่บอก
ไปว่าตลอดทั้งวันทั้งฝ่ายค้านนะคะก็พยายามที่จะ
ใช้เวทีใช้การอภิปรายในสภาในการหาทางออกค่ะจนล่าสุดค่ะ
เมื่อช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะพลอากาศตรีเฉลิมชัยเครืองาม
ทางฝากฝั่งของสวนะคะได้อภิปรายถึงแนวทางในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
โดยลุกขึ้นอภิปรายเสนอแนวทางในการแก้ปัญหาความขัดแย้ง
ด้วยการทำประชามติค่ะแต่ไม่ให้รัฐบาลเป็นผู้ตั้งคำถาม
โดยให้ประธานรัฐสภาใช้อำนาจตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งประกอบด้วย
ตัวแทนของรัฐบาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านสว.
ตัวแทนนักเรียนนักศึกษาอดีตประธานสารดีกา
อดีตประธานสารปกครองตัวแทนองค์กรอิสระ
ไปร่วมกันตั้งคำถามประชามติอย่างน้อยสามข้อ
ในประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งค่ะเพื่อหาข้อยุติแล้วส่งให้รัฐบาล
ไปทำประชามติให้ประชาชนตัดสินใจค่ะ
นอกจากนี้ค่ะยังเสนออีกว่านอกจากคณะกรรมการชุดนี้
จะไปตั้งคำถามประชามติแล้วยังมีหน้าที่ทำกฎหมายประชามติ
ในกรณีเร่งด่วนเพื่อเสนอให้เป็นพรกรประชามติ
ใช้เฉพาะการทำประชามติแก้ความขัดแย้งในครั้งนี้
โดยเฉพาะเพราะจะไปรอให้ร่างพรบประชามติผ่านสภา
ในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าคงไม่ทันอย่างแน่นอนค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะยังเห็นว่าพรกรประชามติครั้งนี้
จะทำให้ประชามติในวันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
วันเดียวกันกับการเลือกตั้ง อบจทั่วประเทศ
เชื่อว่าไม่ช้าหรือเร็วเกินไปจะเป็นการลบคำสบประมาทที่ว่า
เวทีรัฐสภาเป็นเวทีปาหีหรือเวทีที่หาทางออกให้กับประเทศไม่ได้ค่ะ
ค่ะหลังการอภิปรายเสร็จสิ้นของสมาชิกวุฒิสภาคนสุดท้ายนะคะ
การประชุมรัฐสภาในคืนนี้ก็จะเสร็จสิ้นค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ สมาชิกรัฐสภาอย่างนายเพชร
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วได้ลุกขึ้นอภิปรายนะคะ
ปรากฏว่าช่วงเวลาดังกล่าวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ก็ได้เดินทางออกจากรัฐสภาไปค่ะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ
ชวนหลีกภัยได้แจ้งให้กับสมาชิกรัฐสภา
นัดหมายเวลาในการเข้ามาประชุมกันอีกครั้งในเวลา
ในเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศที่เกิดที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะที่รัฐสภาค่ะ
ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากรัฐสภาค่ะ
ขอบคุณครับคุณสิริวัลครับก็จะมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะฮะ

เราจะไปไล่เรียงบรรยากาศที่รัฐสภาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ
ประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
เพราะว่าการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามันเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ
ส่วนใหญ่ก็มีความเห็นในทิศทางเดียวกันค่ะ
คือต้องเร่งในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ให้เป็นรัฐธรรมนูลที่มาจากประชาชน
แต่ต้องไม่แตะหมวดหนึ่งและหมวดสอง
ที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ส่วนทางสอสอฝ่ายค้านเห็นว่า
ทางออกที่จะช่วยปลดชนวนความขัดแย้งนี้ได้
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ควรจะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ
ขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชายืนขึ้น
แล้วประกาศกลางที่ประชุมของรัฐสภาว่า
ตนขอลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้กระบวนการแก้ไขรัฐมนูลได้ดำเนินการต่อไป
และมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีใหม่
ตามกระบวนการที่บรรยัติไว้ในรัฐมนูล
นายกรัฐมนตรีนะครับ
ตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ย
เขาเป็นได้แค่สี่ปีนะครับแล้วก็ต้องเลือกตั้งใหม่
และส่วนใหญ่ก็จะอยู่ไม่ครบสี่ปีด้วยนะ
แต่คุณประยุทธ์เนี่ยเป็นมาหกปีเต็มแล้วขึ้นปีที่เจ็ดแล้ว
คุณรู้จักพอได้ไหม นะ

การกับการเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่อิ่มอีกเหรออำนาจนี้
ถ้าคุณรู้จักพอนะครับคุณต้องเสียสละนะครับ
ต้องลาออกอย่าเสพติดอำนาจนะครับบ้านเมืองมันจะได้สงบเรียบร้อยยิ่งขึ้น
ผมลาออกด้วยอีกคนก็ได้เอาไหมนะครับคุณประยุทธ์
นี่นะคะก็คือทางฝากฝั่งของพักเพื่อไทยกับทางพักเสรีรวมไทยนะคะ
ส่วนทางฝากฝั่งสอสอฝ่ายรัฐบาลอย่างนายภัยบูลนิติตะวันก็ตั้งคำถามเหมือนกัน
บอกว่าข้อเสนอที่อยากให้นายกรัฐมนตรีลาออก
หมายที่แท้จริงคือต้องการจะสร้างรัฐธรรมนูลใหม่
มุ่งไปสู่การปฏิรูปสถาบันเหมือนที่บางพักการเมืองตั้งเป้าไว้ใช่หรือไม่
ทำไมต้องฟังเสียงคนเพียงไม่กี่หมื่นคน
แทนที่จะฟังเสียงคน แปด ล้านคนที่เลือกนายกรัฐมนตรีมาบริหารประเทศ ผมจึงขอเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านต้องอยู่ในตำแหน่งนะครับ ท่านต้องทำหน้าที่ ปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ให้มีความมั่นคงต่อไป อย่าไปลาออกตามฝ่ายที่เรียกร้องมา
ซึ่งมีคนเพียงไม่กี่หมื่นคน
ท่านประชาท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะต้องคำนึงถึง ประชาชน แปดล้านสี่แสนคน ที่เลือกให้ท่านมาปฏิบัติหน้าที่ครับ
เสียงพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ที่แบ่งออกเป็นเป็นฝ่ายแล้วเนี่ย
ประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับ
เวลาไปในร้านกาแฟไป ในตลาดไปพบประชาชนที่ไหน
เขาก็มีคำถามว่าท่านนายกทำอะไรผิดเหรอ ถึงจะต้องให้ลาออก
ท่านนายกทำอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็ทำงานอย่างมีคุณภาพมีผลงานอย่างดี
คุณผู้ชมคะด้านนายจุรินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็เป็นหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าต้องช่วยกันชักฟืนออกจากกองไฟ
ทางออกคือการแก้ไขรัฐธรรมนูลเพื่อนำไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
เสนอทางออกก็คือให้นำร่างรัฐธรรมนูลรับหลักการขั้นที่หนึ่งทันที
โดยไม่ต้องยื้อทำประชามติ ขอให้วิปสามฝ่าย
พิจารณาว่าจะควรนำร่างของไอลอว์เข้ามาพิจารณาพร้อมกันไปเลยหรือไม่ ครับ
เสนอให้ตั้งคณะกรรมการอย่างน้อยเจ็ดฝ่ายนะคะ
คือรัฐบาลสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านวุฒิสภาตัวแทนผู้ชุมนุม
ฝ่ายเห็นต่างผู้ชุมนุมผู้ทรงคุณวุฒิเจ็ดฝ่ายแบบนี้ค่ะ
ให้มีหน้าที่แสวงหาคำตอบทางออกที่เป็นรูปธรรมให้กับประเทศชาติ
อะไรที่เห็นพ้องก็ให้มีผู้ดำเนินการโดยทันที
โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลส่วนอะไรที่เห็นต่าง
ก็แขวนเอาไว้ก่อนเพื่อรอหาจุดร่วม
เน้นรูปแบบจับเข่าคุยกันอย่างสร้างสรรค์นะคะ
ส่วนนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีราย
ชื่อพักประชาธิปัตย์บอกว่าต้นตอนหนึ่งของปัญหาที่ยืดเยื้อมาถึงทุกวันนี้
เกิดจากเรายึกยักษ์ตั้งคณะกรรมธิการวิสามัน
ศึกษาหลักการการแก้ไขรัฐธรรมนูล
ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เห็นว่าเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งกันที่สุด
ก็คือการตั้งคณะกรรมธิการศึกษาหลักการที่เป็นนโยบายของรัฐบาลเอง
ยกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นชี้แจงต่อที่ประชุมรัฐสภานะคะ
แล้วก็เป็นประเด็นที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลวันนี้นะคะ
ตอบข้อเรียกร้องของฝ่ายค้านที่ให้ลาออกค่ะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่า ถ้าตนเองลาออกเอง
คณะรัฐมนตรีก็ต้องไปทั้งคณะ
และถ้าหากยุบสภาสอสอก็สิ้นสุดด้วย
ก็เลยไม่เข้าใจว่าต้องการอะไรกัน
ส่วนการแก้ไขรัฐธรรมนูญยืนยันว่าก็จะให้รัฐสภาเร่งพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสาม

และคณะรัฐมนตรีจะต้องเร่งเสนอร่างพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเข้าสู่สภา
เพื่อจัดการออกเสียงประชามติตามขั้นตอนต่อไป ในเดือนพฤศจิกายนนี้สภาก็จะพิจารณารัฐธรรมนูญน่าจะเสร็จในวาระที่หนึ่ง สอง สามในธันวาคม
ประกาศใช้ไม่ได้เพราะต้องรอทำประชามติก่อนโดยสัปดาห์หน้านั้น รัฐบาลจะเสนอพรบประชามติเข้าสภาถ้าพรบเสร็จเมื่อใดก็ต้องไปทำประชามติกันนะครับเมื่อนั้นอันนี้แสดงเห็นว่าผมก็ให้ความสนับสนุนในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแจ้งเพื่อทราบครับขอบคุณครับผมได้ปรึกษาทางฝ่ายกฎหมายแล้วนะครับ
ศึกษาจากรัฐธรรมนูลแล้วกรณีนายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งเนี่ย

ท่านนายกลาออกคณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะ
กรณียุบสภาพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะเหมือนกันสมาชิกสสสิ้นสุดลง
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าท่านต้องการหรือไม่ต้องการอะไรตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฟังจากท่านนายกที่บอกกับที่ประชุมรัฐสภาวันนี้ก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย จะผลักดันให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้นะฮะหลังจากนั้นก็จะไปต่อก็คือขั้นตอนของการออกเสียงประชามตินะครับท่านผู้ชมครับในที่ประชุมวันนี้มีการคุยกันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งในสามเหตุผลที่ทางรัฐบาลขอเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุม
ก็คือการชุมนุมที่ขัดขวางและหยุดขบวนเสด็จนะครับ
ประเด็นเรื่องนี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่างสสพักก้าวไกลเนี่ยตั้งคำถามไปยังรัฐบาลว่า
เรื่องการขวางและหยุดขบวนเสด็จของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยนะครับ
นี่เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะผบชน ผบตรแล้วก็ตัวนายกเองในการจัดขบวนเสด็จหรือเปล่า
เพราะตามปกติเจ้าหน้าที่จะต้องถวายความปลอดภัยขั้นสูงสุด
ต้องมีการเคลียร์พื้นที่ก่อนอย่างน้อยสองชั่วโมงต้องมีแผนรองรับ
เพราะมีหลายเส้นทางที่สามารถเลือกได้ในเส้นทางที่มีผู้ชุมนุมอยู่ในวันนั้น
ซึ่งมีทั้งถนนพิศนุโลกหรือว่าถนนหลานหลวง
ในขณะที่วันนี้นายกเองเนี่ย ไม่ได้ตอบถึงเรื่องนี้นะครับ
แต่มีการนำเสนอในกรอบกว้างเท่านั้นนะฮะสำหรับวันนี้นะครับในที่ประชุม
ของเรา ซึ่งแบบนั้นเราจะได้สังคมที่แข็งแรงนะครับ สังคมที่มีรากเหง้า ที่ อย่างรากลึกเข้าไปในหัวใจของคนไทยทุกคนนะครับ
สังคมมีรากเหง้าที่ดี จะอย่างรากลึกและมีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ
ผมเองในนามของรัฐบาลในนามยกตรีรู้ว่าทุกอย่างอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาของโลกปัจจุบัน
คนนะครับ ก็ไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เกิดความวุ่นวายสับสนโอลหม่านนะทุกคนก็มี
ความเชื่อของตัวเองเขาเห็นเขาเชื่อมาตลอดชีวิตของเขา
ประธานครับว่าเต็มไปด้วยข้อความที่ไม่ได้นำไปสู่ทางออกครับ
เนื้อหาที่ปรากฏนั้นนะครับ มีการบอกเล่าข้อเท็จจริงที่บิดเบือน
พยายามกบเกลื่อนความผิดในหลายด้าน และมีความพยายามในการให้ร้ายต่อ
นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่เห็นต่าง รวมทั้งมีข้อความที่โยนความผิด
แก่ผู้ชุมนุมโดยไม่ได้คำนึงถึงความผิดพลาดของตัวท่านนายกเองแต่อย่างใดครับ
แต่มันมีข้อเท็จจริงอยู่ว่ามีการปิดล้อมขบวนเสด็จจริง
หลังจากที่ขบวนได้ผ่านในเส้นทางที่ผมขอเรียนสองข้อคือหนึ่ง
เป็นเส้นทางเสด็จปกติ เวลาออกจาก พระราชวังตรงสวนอัมพร เพื่อจะมา เลี้ยวซ้าย
ผ่านหน้าธรรมเนียบบนถนนพิศนุโลกแล้วตรงไปขึ้นทางด่วนยมราช
ทางด่วนจะไปลงที่ ดาวคนองครับเป็นจุดที่ใกล้ที่สุด
ใช้เวลา ยี่สิบ กว่านาทีสั้นที่สุดไม่รบกวนการจราจรของพี่น้องประชาชน
ทำไมตำรวจยังไม่แจ้งว่าขอเคลียร์เส้นทางเพื่อให้ขบวนเสด็จพระราชดำเนินผ่าน
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ หลังจากเกิดความชุลมุนบริเวณนั้น
รถยนต์พระที่นั่งได้เคลื่อนที่ผ่านมาจากแนวด้านหลังของตำรวจ นาทีนั้นเองค่ะ
ผู้ชุมนุมและผู้สื่อข่าวเพิ่งทราบว่านี่คือขบวนเสด็จ ก่อนหน้านั้นไม่มีการแจ้งเลยค่ะ
ย้ำอีกครั้งว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยืนอยู่ตรงนั้นค่ะ นอกจากนั้นค่ะ
ระหว่างที่ขบวนเสด็จผ่านยังมีประชาชนและสื่อมวลชน
ยืนอยู่บนสะพานลอยเหนือถนนพิษณุโลกที่ขบวนเสด็จผ่านค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่มีการเตรียมเส้นทางไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ
คนยืนอยู่บนสะพานลอยค่ะเต็มไปหมดค่ะ
ซึ่งขบวนเสด็จแทนพระองค์นี้ต้องมีการถวายการอารักขาด้วยความปลอดภัยในระดับสูงสุด
ทำไมเส้นทางนั้นถึงไม่มีการเตรียมพื้นที่ล่วงหน้าตามหลักปฏิบัติในการถวายความปลอดภัย
ทำไมจึงจัดขบวนเสด็จมายังเส้นทางนี้ นี่คือการถวายความปลอดภัยขั้นสูงสุดแล้วหรือ
ท่านประธานนะ ผมแปลกใจมาก เพื่อนสมาชิกรัฐสภาบางคน
รู้เรื่อง กำหนดการเสด็จพระราชดำเนินนั้นละเอียดยิบนาทีต่อนาที
แต่หารู้ไหมว่าขบวนเสด็จนั้นต้องเป็นไปตามพระราชอัธยาศัย
พระองค์ท่านจะแจ้งเจ้าหน้าที่ผู้ถวายอารักขาหรือไม่ก็ตาม
และขบวนเสด็จจะเสด็จเส้นทางไหนก็ตาม หน้าที่ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศก็คือ
ถวายอารักขาและถวายความจงรักภักดีถวายความปลอดภัย
อย่าไปเปี่ยงเบี่ยงเบนประเด็นไปเรื่องอื่นครับ การออกเข้ามาชูสามนิ้วการออกมาจาบจ้วง
การมาใช้ถ้อยคำหยาบคาย ต่อพระองค์ท่านนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง
คุณผู้ชมคะย้อนกลับไปบรรยากาศในสภาอีกนิดนึงนะคะ ในการอภิปรายเมื่อช่วงหัวค่ำอะค่ะ ครับ
นางสาวปรินาไกรคุบค่ะขึ้นอภิปรายเมื่อช่วงหัวค่ำนะคะ
แล้วก็บอกว่าจุดเริ่มต้นของปัญหาความแตกแยกในตอนนี้เกิดจากมีคนอยู่เบื้องหลังปลุกปั่นให้ข้อมูลเท็จทางโซเชียลมีเดีย
ข่าวปลอมที่บอกว่าจะมีรัฐบาลแห่งชาติซึ่งไม่เป็นความจริงมีการใส่ร้ายสถาบัน
ก็ขอให้เยาวชนใช้วิจารณญาณโดยไม่สังคกรรมหรือคล้อยตามโซเชียลมีเดีย
อยากให้เจ้าบ้านที่บ้านเมืองดำเนินการอย่างจริงจัง
ส่วนการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเพราะหลังจากวันที่สิบสี่ตุลาคมมีเหตุการณ์คุกคามก้าวร้าวต่อสถาบัน
ซึ่งเห็นว่า ต่อให้ไม่ใช่ขบวนเสด็จก็ไม่ควรทำเพราะระบอบประชาธิปไตยต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น
และเสนอให้รัฐบาลจัดเวทีสร้างความเข้าใจร่วมกับเยาวชนนะคะ
ส่วนเยาวชนเองก็ควรยุติการชุมนุมอันนี้คือสิ่งที่นางสาวปรินาไกรคุปอภิปรายเอาไว้ในช่วงหัวค่ำ
สุดท้ายเรื่องของการปฏิรูปสถาบันก็ขอย้ำว่าเป็นไปไม่ได้
เรียกร้องให้ผู้ที่อยู่เบื้องหลังหยุดการกระทำโดยใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือ
ในการปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังสร้างความแตกแยก
วันนี้มีสมาชิกม็อบเยาวชนปลดแอกได้ออกมาแฉแล้วว่า
มีต่างชาติให้การสนับสนุนทุน
อนาคตของประเทศไทยจะต้องไม่เป็นฐานทัพของประเทศใด
การชุมนุมของม็อบเยาวชนยังมีความรุนแรงก้าวร้าวจาบจ้วงอย่างชัดเจน
การเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชนที่เห็นต่าง
ใช้กฎหมายจับกลุ่มและปิดปากประชาชนที่เห็นต่าง
เพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ ซึ่งการพูดแบบนี้ทั้งหมดเป็นการพูด
ยงครึ่งเดียว สถาบันต่างหากที่ถูกคุกคามเสรีภาพ ถูกกีดขวางเส้นทางเสด็จอย่างชัดเจน ไม่ใช่ขบวนเสด็จมุ่งเสด็จเข้าไปที่ม็อบเอง
และขณะที่ขบวนเสด็จถูกคุกคามเสรีภาพ
เยาวชนยังดูหมินสถาบันซึ่งหน้าพูดจาก้าวร้าวหยาบคาย
เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์ทำลายทรัพย์สินของรัฐหรือผู้อื่นไม่มีสิทธิ์ปิดถนนคนกลับบ้านไม่ได้
สร้างความเดือดร้อนน่ารำคาญผิดกฎหมาย
เด็กไม่ต้องชุมนุมแล้วมากเกินไปแล้ว
ดังนั้นไม่ใช่รัฐบาลที่คุกคามประชาชน
แต่เป็นประชาชนส่วนหนึ่งกำลังคุกคามสถาบัน
เราได้ยินหลายครั้งจากผู้อภิปรายและมอบเยาวชนว่า
ปฏิรูปไม่ได้แปลว่าล้มล้าง ปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้น
ซึ่งเป็นความเข้าใจของคนกลุ่มน้อยที่หลงเชื่อโซเชียลมีเดีย
ว่าสถาบันมีปัญหาและต้องปฏิรูปสถาบัน
ในข้อเท็จจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องปฏิรูปสถาบัน
และเราปฏิรูปสถาบันไม่ได้อยู่แล้ว
ขอเรียกร้องให้ฝ่ายการเมืองและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ที่ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังมอบเยาวชนที่เป็นผ้าขาว
ให้หยุดใช้เยาวชนที่เป็นเครื่องมือเวลาใกล้จะหมดแล้ว
และอาจต้องจบด้วยไม่มีแผ่นดินอยู่
นี่เห็นคุณปรินาแล้วก็นึกถึงเรื่องที่คุณปรินาบอกว่า
อยากจะดีเบตกับแกนนำกลุ่มรัศดรหกสามเหลือเกิน
เกี่ยวกับเรื่องข้อเรียกร้องต่างเนี่ยจะมากี่คนก็ได้
คุณปรินาบอกเดี๋ยวมาคนเดียวพออยากจะมาออกรายการ
ถามตรงตรงกับคุณจอมขวัญที่ไทยรัฐทีวีเนี่ยค่ะคุณจอมขวัญแจ้งล่าสุดนะฮะ
บอกว่าตกลง คุณเอ๋ปรินาเนี่ย จะมาถามตรงกับจอมขวัญพุธนี้นะครับ
พุธที่จะถึงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ส่วนฝั่งของกลุ่มราษฎร หกสาม
จะเป็นมายพัสราวลีนะฮะเดี๋ยวท่านก็รอติดตามรอฟังกันก็แล้วกันนะครับ
วันนี้การเมืองเข้มข้นหน่อยนะดูตรงนี้เพิ่มเติมหน่อยกันแล้วกัน
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นการแจ้งล่าสุดมา